การเกิดขึ้นที่สนามบินค่ะกระบี่
เขาบอกว่ามีคนพยายามจะแย่งลูกค้ากัน
มันเป็นเรื่องของรถเรื่องของการให้บริการ
แล้วคุณผู้ชมนึกดูสิว่าอยู่ที่สนามบิน

โอ้โหไม่สุภาพเลยลองดูค่ะ มึงไม่ใช่ค่ายตูจอยได้นะมึงไม่ค่ายตูจอยได้นะ มึงค่ายอะไร
ถ้าคุณผู้ชมเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ

ถ้าที่ฉันไปต่างประเทศเจอแบบนี้ฉันช็อกนะคะ
แล้วคงจะเดินหนีออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด

เพราะฉันกลัวว่าคนจะตีกันแล้วฉันจะเดือดร้อน

เขายกมือโบกขึ้นมาแล้วบอกว่าอย่าอย่า
ฉันไปฉันไม่เอาฉันไม่ไปกับใครเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ท่ากาศยานนานาชาติกระบี่ค่ะ
คือมีสองฝ่ายเขาเป็นพนักงานของบริษัทรถเอกชน

ทีมข่าวของเราต้องเลยตรวจสอบเรื่องนี้
ไปดูข้อเท็จจริงกันหน่อยก็เลยลงพื้นที่

เจ้าตัวเนี่ยเอาจริงปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับเรานะคะ
เราก็เลยต้องไปถามคู่กรณีอีกคนนึงที่อยู่ในคลิป
คู่กรณีท่านนี้เขาชี้แจงบอกว่า
เรื่องนี้ที่บอกว่าเป็นเรื่องของการแย่งลูกค้า

เธอกำลังคุยกับลูกค้าชาวต่างชาติอยู่ก่อนแล้ว
แล้วจะถามว่าจะขึ้นแท็กซี่ไปหรือไม่

แต่ลูกค้าเนี่ยปฏิเสธแล้วบอกว่าแพงเกินไป
เธอก็เลยบอกลูกค้าว่าถ้างั้นเนี่ยก็จอย
ไปจอยรถคนอื่นกันเอาไหม
ความหมายก็คือว่าคือคุณไปนั่งร่วมกันกับลูกค้าคนอื่นไหม
ชาวต่างชาติแล้วคุณก็แชร์ค่าโดยสารกันก็ได้
มันจะได้ประหยัดเอาแบบนั้นไหม
จังหวะนั้นเธอบอกว่าเจ้าของคลิป
คนที่ถ่ายเรื่องนี้เอาไว้เป็นพนักงานอีกบริษัทหนึ่ง
โผล่เข้ามาค่ะแล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวไปจอยกับรถคนอื่นไม่ได้นะ
ขายได้แต่แท็กซี่ถ้าจะขึ้นก็ต้องขึ้นแท็กซี่
ประมาณนี้ทั้งที่ป้ายเนี่ยก็ถือเอาไว้ชัดเจน
แล้วบอกแล้วว่าเป็นแท็กซี่และมินิแวนจอย
ตนไม่เข้าใจว่าคนคนนี้ไปอารมณ์เสียมาจากไหน
แล้วก็ท้าตีท้าตบเธอบอกแบบนี้นะคะ
แต่กลุ่มเจ้าของคลิปออกมายืนด่าด้วย
อ้างแบบนี้นะว่าเธอถูกยืนด่า
แล้วมีการถ่ายคลิปเอาไว้อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ
ถ้าผู้ใกล้มึงออกใช่ไหม มึงไม่จะจ่ายตังค์ให้กูนี่มึงไม่ต้อง เออ เลยเลยเลยเลยเลยพานะนี่ นี่ นี่ ลูกลูกน้องเอ๊ะมันมันมีลูกน้องอยู่ข้างมั้งไหมไม่มีโอ้ อื

ทีนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็คงสงสัย

ถ้าอย่างนั้นการจะไปเรียกลูกค้า

ใครจะทำได้มันมีเรื่องของการประมูลกันไหม
มีสัมปทานใครที่จะถือกันไว้ไหม

ทางด้านของรักษาราชการแทนของผู้อำนวยการท่าอากาศยานกระบี่นะคะ
คุณเรืองยุทธ์ค่ะชี้แจงแบบนี้ว่า
ตอนนี้มันอยู่ในระหว่างการเปิดประมูลรถแท็กซี่

ทางท่าอากาศยานกระบี่ก็ใช้มาตรการผ่อนปรน
ด้วยการที่คือไม่ให้มันเกิดผลกระทบกับผู้โดยสาร
ก็คือนักท่องเที่ยวที่จะมาก็จะมีการเปิดประมูลให้เช่าพื้นที่
ก็เลยทำให้สองฝ่ายเอาจริงๆเขาก็ยังไม่มีใครเป็นสิทธิ์ของใคร
พอมีการให้เช่าพื้นที่มาว่าคุณจะต้องเข้าไปถามลูกค้าได้
ใครก็ได้เข้าไปเชิญลูกค้าเข้าไปเรียกลูกค้า
มันก็เลยทำให้ทั้งสองฝ่ายเกิดความไม่พอใจกัน
แล้วมันก็เกิดเป็นเหตุในการแย่งลูกค้ากัน
ทีนี้ทางด้านของคุณเรืองยุทธยังบอกนะคะกรณีดังกล่าวเนี่ย
เกิดขึ้นเพราะทั้งสองฝ่ายยังไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเงื่อนไข
ใดๆทางกฎหมายในการอ้างสิทธิ์รับผู้โดยสารทั้งสิ้น
ตอนนี้ประสานกับทางสำนักงานขนส่งของจังหวัดกระบี่
และทางด้านของตำรวจสภเหนือคลองให้เข้ามาตรวจสอบ
ต้องพยายามเร่งแก้ไขปัญหานี้โดยด่วนค่ะ
เพราะมันกระทบกับภาพลักษณ์นั่นเองนะคะ
ครับ การท่องเที่ยวกำลังฟื้นด้วยนะครับ
ก็คงต้องตรวจสอบแล้วก็ดูแลอย่างเข้มงวดนะครับ